ซึ่งไทยนั้นก็อยู่ในสายที่มีโอกาสนะครับที่จะคว้าโคต้าไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงช้ำโลกครับ
สองพันสิบแปด รอบสุดท้ายมี แปด ทีมร่วมแข่งขันจะคัดเอา ห้า ทีมไปเล่นฟุตบอลโลก ฟุตบอลหญิง ชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฝรั่งเศส 係啦。
โดยทวนาเมนต์นี้จะแบ่งเป็น สอง กลุ่มกลุ่มละ สี่ ทีม ซึ่งทีมแชมป์และรองแชมป์ของทั้ง สอง กลุ่มจะได้ไปฟุตบอลโลกทันที
ส่วนทีมอันดับที่ สาม ของแต่ละกลุ่มจะต้องมาพบกันอีก หนึ่ง นัด เพื่อชิงอันดับที่ ห้า
รวมถึงจีนอันดับ สาม ครั้งที่แล้ว แล้วก็เป็นอดีตแชมป์เอเชีย แปด สมัยครั้งสุดท้ายที่จีนได้ก็คือปี สองพันหก
แล้วก็ฟิลิปปินส์ที่ทัพชาบาแก้วเพิ่งชนะมา สามต่อหนึ่ง ในสี่เกมที่มาเลเซีย
ก็ประกอบไปด้วยญี่ปุ่นแชมป์เก่าออสเตรเลียรองแชมป์เก่าเกาหลีใต้และเวียดนามครับ

มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซามผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็พอใจที่ได้อยู่ในสายเดียวกับจอแดนเจ้าภาพ
ฟิลิปปินส์ที่เคยชนะในสี่เกมครั้งล่าสุดที่มาเลเซีย
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากนะครับสำหรับทัพชาบาแก้วสำหรับการลุ้นคว้าสิทธิ์ไปฟุตบอลโลกสมัยที่ สอง ติดต่อกัน
ซึ่งอีกสี่เดือนนับจากนี้ก็จะเตรียมทีมให้ดีที่สุดก่อนสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียครับ
ส่วนเกมอุ่นเครื่องเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการเอาเลิกเอาชัยก่อนที่จะเจอกันในศึกชิงแชมป์เอเชียเดือนเมษายนนี้
โดยทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยยังมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับจอแดนอีกหนึ่งนัดในวันอังคารที่ สิบสอง ธันวาคมนี้